คุณผู้ชมค่ะเบรกนี้ค่ะมากันที่สองลูกทุ่งสาวคุณภาพนะคะ
หญิงทิติการแล้วก็บิวกัลยานี
เรื่องเสียงสองคนนี้ไม่ต้องพูดถึงค่ะ ค่ะ
ร้องเพลงลูกคอเนี่ยโอ้โหสิบแปด สิบเก้าชั้นนะคะ
แต่ว่าพักนี้ไม่ค่อยเห็นผลงานเท่าไหร่เลยนะคะ
ไม่รู้ว่ายอมแพ้ลูกทุ่งคลื่นลูกใหม่หรือเปล่านะ
มันไม่ค่อยมีซิงเกิ้ลใหม่มาให้เราได้ยินกันเท่าไหร่อะเนาะ
แล้วก็มีข่าวมงข่าวเมาส์นะเพราะว่าหายไปนาน
เดี๋ยวฟังสองสาวเปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐกันค่ะ
ณวันนั้นเราก็เคยเป็นคลื่นลูกใหม่เหมือนกัน
เพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำมันมีขึ้นมีลงตลอด
บางคนอาจจะเปลี่ยนแปลงหันเหไป

เราสองคนคิดว่าคนที่เขาเคยรักเราในรูปแบบไหน

ใช่ยังดำรงความเป็นตัวเองเอาไว้อยู่
บอกเลยว่ายังเป็นคนขายเสียงเหมือนเดิม

อย่างที่พี่แจ๊กกะลีนบอกว่าคือลูกใหม่เขามีตลอด
คือลูกใหม่เขาต้องหน้าตึงหน้าอะไรอย่างนี้นะคะ

กำลังกายใช่ไหมคะเทรนด์มาแล้ว แล้วก็แบบ
ใช้เสียงเยอะอย่างนี้ค่ะ
คือหายใจเข้าอย่างเดียวจะไม่หายใจออกนะคะ
ต้องกลั้นเอาไว้แล้วมันก็จะพองได้
อันนี้คือเคล็ดลับใช่ไหมเพิ่มแบบว่าหน้าอกหน้าใจนะ
หายใจเข้าแล้วไม่ต้องหายใจออกลองดูหายใจเข้า

ไม่ไหวอันนี้ไม่ไหวจริงนะคะ
สองสาวก็ยืนยันนะคะว่าขอคงเป็นความตัวเองแบบนี้แหละนะ
คือสไตล์การแต่งตัวก็ตามสไตล์ลูกทุ่งเหมือนเดิม
แนวเพลงก็สไตล์เดิมแต่ที่สไตล์เปลี่ยนใหม่คือสไตล์หน้าเขา
เปลี่ยนทุกไตรมาส หน้าเขาธรรมชาตินะคะ
ธรรมชาติหนึ่งแล้ว ก็สวยดี เออหมอทำให้ด้วยนะคะ
สวยดีดูแลตัวเองเป็นเรื่องที่ดีสำหรับผู้หญิงสมัยนี้นะคะ